เขาก็พยายามที่จะให้เด็กอบอุ่นร่างกายแบบนี้ค่ะ

หนาวเนี่ยมันเย็นๆติดต่อกันหลายวันแล้วยิ่งพอมีลมแรงด้วยอะต้องให้เด็กเอาวอร์มก่อนวอร์มก่อนให้เครื่องข้างในเนี่ยร่างกายเนี่ยมันอุ่นเดี๋ยวจะได้พร้อมในการเรียนอย่างเต็มที่

ดูทุกคนก็ได้ปล่อยพลังนะ
ได้โยกให้แบบพอมีเหงื่อซึมหน่อยนะคะ ครับ